พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ชนสนั่นที่จังหวัดกระบีก่อนเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
อยากเอาข่าวนี้มาไว้เป็นข่าวแรก
เพื่อเตือนสติเตือนใจสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะ
โอ้โห แบบนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ชนสนั่นหวั่นไหวสถานกระบี่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้ามัศยิตบ้านคลองจิลา
ถนนกระบี่อ่าวนางตะบนสายไทยอำเภอเมืองค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหลายราย
แล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

ทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูสามเจ็ดแปดเจ็ดกระบี่ค่ะ
จอดพังอยู่กลางถนนแบบนั้นนะคะ
ส่วนอีกคันหนึ่งที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
รถกระบะค่ะเป็นรถกระบะพลิกอัพตอนครึ่ง
บ่อใบไม้หนอหนูเจ็ดสามแปดแปดกระบี่
ส่วนอีกคันหนึ่งรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
เขาก็อยู่บริเวณนั้นก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้สรุปเบื้องต้นก่อนเหตุการณ์ชนสนั่นแบบนี้นะคะ
เจ็บสี่ตายหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เราไปสอบถามคนขับรถพลิกอัพนิสสัน
ก็คือนายวิรัชชูประสิทธิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เล่าบอกว่าตัวเขาเองขับรถนิสสัน
มาจากตัวเมืองจะไปส่งผลไม้ที่หัดอ่าวนาง
กำลังขับมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองก็คือลักษณะสวนเลนกันมา
พอเสียหลักเสร็จปุ๊บฉลับมาชนเข้ากับรถนิสสันสีน้ำเงิน
เข้าอย่างจังชนลักษณะคือประสานงากันเลยนะคะ
จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตามหลังขี่ตามหลังมาเนี่ย
เบรกกระทันหันได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมาเห็นไหม
บนถนนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเนี่ยเห็นไหม

เพราะฉะนั้นเตือนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ฝนตกถนนลื่นตรวจเรื่องของสภาพรถยางรถให้ดีนะคะ

เรื่องของสภาพรถเราก็ต้องตรวจเช็คอยู่แล้ว
แล้วเรื่องของการขับรถถนนลื่นก็ต้องระวัง